ช่วงนี้คุณผู้ชมเรื่องของฟ้าฝนอากาศรวมไปถึงพายุ
ต้องติดตามดีเพราะว่ามีการแชร์ข่าวว่า
ตุลาคมนี้จะมีพายุลูกใหม่ก่อตัว
แต่กรมอุตุนิยมวิทยาจะว่าอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันนะ
อีกเรื่องหนึ่งใครอยากล้างแอร์ฟรีฟังดีๆในเช้านี้ต้องรู้
เอาเรื่องสิทธิ์ล้างแอร์ฟรีกันก่อนเลยคุณผู้ชม
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
บริการล้างแอร์ที่ใส่ใจโดยผู้พิการทางการได้ยิน
หรือสื่อความหมายเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพ
มีจำนวนร้อยสิทธิ์เท่านั้นนะคุณผู้ชม
เงื่อนไขแล้วมีอะไรบ้างเงื่อนไขของผู้รับบริการคือ
ต้องเป็นลูกบ้านของการเคหาแห่งชาติในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
จำกัด หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง ครัวเรือน
และต้องไม่เคยใช้โครงการล้างแอร์ช่วยชาติ
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ นี่มีเบอร์มาให้คุณผู้ชมฮะ ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม เก้า หก
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สาม ห้า ครับ
ใครสนใจแล้วก็เข้าเงื่อนไขก็ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับ
ส่วนเรื่องนี้คนที่ถือบัตรทองใช้สิทธิ์โรงพยาบาลเอกชน
ที่ถูกยกเลิกสัญญาเก้าแห่งนี้ต้องรู้เลย
เพราะสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
ได้ไปหารือกับกรุงเทพและกรมการแพทย์แล้วครับ
กำหนดให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
กลายเป็นสิทธิ์ว่างมาตั้งแต่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
สามารถจะไปลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการปฐมภูมิใหม่
ตามบัญชีเครือข่ายที่ได้จัดทำร่วมกันนะครับ
โดยเริ่มเข้าไปลงทะเบียนเลือกได้ตั้งแต่วันจันทร์หน้าครับสิบตุลาคม
สามารถจะเข้าไปดูรายชื่อได้ในเว็บไซต์ของสปสช.
หรือสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เข้าแอปก็ได้นะคุณผู้ชม
เขามีแอปพลิเคชันสปสชหรือ ไลน์ สปสชก็ได้เหมือนกันครับ
ในช่วงที่สิทธิ์ว่างแบบนี้ผู้ป่วยเรื้อรังและตรวจติดตามอาการต่อเนื่อง
สามารถไปรับยาและรักษาตามสถานพยาบาลที่สปสช.ได้แจ้งไว้แล้วด้วยนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องรู้ครับจากข่าวลือที่แชร์กันหนาหูเหลือเกินว่าพายุลูกใหม่ที่ก่อตัว สิบสอง ตุลาคมนี้คาดว่าจะมีชื่อเนสาดและจะมีเส้นทางกระทบทุกภาคโดยจะกระทบภาคอีสานหนักสุด
อันนี้เป็นข่าวลือนะคุณผู้ชมฮะเพราะกรมอุตุนิยมวิทยาครับมาสยบข่าวนี้แล้ว
โดยบอกว่าข้อมูลที่แชร์กันไม่ได้ออกมาจากกรมอุตุ แต่มาจากบุคคลที่ไม่มีหน้าที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานที่แจ้งเตือนภัยธรรมชาติโดยตรง
มันก็เลยเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนครับ โดยช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบสอง ตุลาคมนี้จะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน
จะเกิดอะไรขึ้นล่ะเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงในระยะแรกครับหลังจากนั้นเอาละจะเริ่มหนาวอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ซึ่งอากาศเย็นลงจะเป็นอุปสรรคต่อการก่อตัวเป็นพายุ กรมอุตุก็เลยขอให้ติดตามการพยากรณ์ของกรมอุตุอย่างใกล้ชิดต่อไปอย่าไปเชื่อข่าวลือนะ
เช้านี้ต้องรู้ครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยอยากจะฝากคุณผู้ชมว่าถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆและเป็นประโยชน์ในทุกๆเช้า
จะมีผมตามหลอกหลอนทุกเช้าแบบนี้ครับ
แจ้งเตือนข้อมูลที่คุณควรจะต้องรู้ก่อนออกจากบ้านครับ